คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสามีภรรยาคู่นึงนะคะ
เขาก็ไปพักผ่อนที่ชนบุรีในช่วงสงกรานออกจากบ้านไปวันที่สิบสี่เมษายน
กลับเข้ามาสิบหกเมษายนครับกลับเข้ามาปุ๊บอ้าวในบ้าน
มันแปลกมากมันเหมือนมันขยับขยายเคลื่อนที่มันเหมือนมีคนเข้ามาในบ้านอะ อืม
ทีเนี้ยค่ะคือโจรขึ้นบ้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือตู้เซฟ ครับ
มันมีประเด็นตรงนี้นะคือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตู้เซฟเนี้ยเขาเก็บอย่างดี อืม
ตู้เซฟน้ำหนักห้าสิบกิโลพี่อุ๋ย เก็บไว้ในตู้เนี่ยค่ะที่เขายืนอยู่เนี่ยค่ะ ครับ
คือเขาบิวต์อินเลยนะเป็นตู้เสื้อผ้าปิดอยู่ชั้นหนึ่งเป็นประตูตู้ใช่ไหม
แล้วก็เป็นประตูอันเนี้ยปิดตู้เซฟอีกชั้นหนึ่งคือถ้าใครไม่รู้ดูเผินเผินก็คิดว่าตู้เสื้อผ้าแล้วนะ
แล้วคนร้ายมันดึงออกมาได้ยังไงพี่อุ๋ยคือลากน้ำหนักห้าสิบกิโลนะ
แล้วเปิดได้ยังไงลากออกมาได้ยังไงโอ้โห
แล้วของในนั้นสิบกว่าล้านค่ะคุณผู้ชม
มูลค่าความเสียหายสิบกว่าล้าน
บ้านหลังนี้อยู่แถวรัชดาห้วยขวางกรุงเทพนะคะ
นายจุธาสิทธิ์เจ้าของบ้านก็พาไปดูเนี่ยค่ะ ครับ
ห้องนอนชั้นสองคนร้ายไปงัดตู้เซฟ
ลากตู้ออกมาอยู่กลางห้องแล้วก็โดนงัด
แล้วของในตู้คือโอ้โหมันเอาไปหมดเลย
เหลือแต่กล่องเหลือแต่ซองเหลือแต่อะไรไว้ให้
แต่สิ่งของมีค่ามันเอาไปหมดเลย

สิ่งที่คนร้ายได้ไปคือทองรูปภัณฑ์น้ำหนักหกสิบบาท

ทองคำแท่งน้ำหนักเก้าสิบบาท

ชุดเครื่องเพชรมูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท

เงินสดทั้งเงินไทยและเงินสกุลต่างประเทศรวมแล้ว

เยอะมากค่ะแต่มันมีประเด็นที่น่าสังเกตหลายเรื่องสำหรับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม

ตัวภรรยาเจ้าของบ้านนะคะนางวันนิดาบอกว่า
เธอออกจากบ้านไปสิบสี่เมษายนไปชนบุรี

กลับมาบ้านมันมีความผิดปกติก็คือ

รอบรอบบ้านประตูมันแปลกกรอนเกลินเนี่ย

ตอนแรกคิดว่าทรัพย์สินน่าจะยังอยู่นะ
เพราะว่าตู้เซฟซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดี
ตู้เซฟหนักตั้งห้าสิบกิโลกรัม
แล้วฝังหมุดยึดกับพื้นห้องไม่มีใครรู้หรอก

มันไม่ลื้อตรงอื่นมันพุ่งไปตรงตู้เซฟเลยค่ะ
ฟังเสียงภรรยาเจ้าของบ้านค่ะ

คือตู้เซฟเนี่ยถูกลากมากลางห้อง

เหมือนมาแล้วก็มุ่งตรงมาที่ห้องนอนเราเลยค่ะ
แล้วก็เพื่อมาเอาเซฟอันนี้ของในเซฟเนี่ยหายประมาณ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาตามลิ้นชักต่างๆ
เหมือนเขาจะเลือกว่าลิ้นชักไหนแบบล็อก

อย่างสามีก็จะเก็บเงินสดไว้ในลิ้นชักที่ล็อก
เขาก็หยิบออกไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้โหเจ้าของบ้านก็เลยไปแจ้งความที่สนห้วยขวางนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าคือจริงแล้วที่ผ่านมา

ไม่เคยมีใครรู้ว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน

ยกเว้นช่างที่ติดตั้งตู้เซฟ
ถึงจะรู้ว่าตู้เซฟอยู่ตรงนั้น

แต่ไม่ได้ไปพาดพิงไปว่าเขาว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะคะ
แต่ถ้าถามว่ามีใครรู้บ้างว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน

ดูเหมือนว่าคนร้ายเป็นคนที่เคยเข้ามาในบ้านหรือเปล่า

เพราะไม่แตะต้องทรัพย์สินอื่นที่อยู่ตรงอื่นที่อยู่ด้านล่าง

เหมือนกับเข้ามาปุ๊บพุ่งไปที่ตู้เซฟ

เหมือนกับรู้ว่าเป็นที่ซ่อนทรัพย์สิน
ลิ้นชักก็จะมีเงินอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนเข้ามาปุ๊บแล้วพุ่งไปตรงนั้นแล้วดูสภาพตู้เซฟ
เหมือนกับว่าทุบด้านหลังที่มันจะไม่ได้เป็น

กี่คนทำคนเดียวไม่ได้แน่
น้ำหนักห้าสิบกว่าโลนะแล้วมีหมุดยึดอีกนะ

มีเวลาเหลือเฟือเลยเนี่ยดูสิ

เขาเก็บทรัพย์สมบัติไว้ในตู้เซฟใบนี้

ทางครอบครัวเธอสูญเสียญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ทรัพย์สินจริงอยู่ในธนาคารใช่ไหมคะฝากตู้เซฟธนาคาร
แต่ก็เอามาพักเอาไว้ที่บ้านก่อนจะหาธนาคารใหม่อีกที่หนึ่งเพื่อเอาทรัพย์สินไปฝาก
ไม่ทันได้เคลื่อนย้ายไปคนร้ายมาซะก่อน

มันบังเอิญจริงเลยว่า มาขึ้นบ้านเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องเอาทรัพย์สินมาพักไว้ก่อนตรงนี้ด้วย
มันรู้ไปหมดเลยรู้ว่าเขาจะไม่อยู่บ้าน

เป็นภาพถ่ายทรัพย์สินของเขาที่เขามีอยู่เขามีอะไรยังไงบ้าง

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปแล้วกัน
ระมัดระวังกันนะครับท่านผู้ชมครับโจรผู้ร้ายในช่วงเวลานี้